ติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลโตต้าไทยลีก
ซึ่งเป็นนัดรองสุดท้ายเมื่อวานในช่วงกลางสัปดาห์นะครับ
ลงแข่งขันกันแล้วก็ได้อีกหนึ่งทีมตกชั้นไป
ดังนั้นนะครับนัดสุดท้ายยังมีลุ้นนะครับ
โคต้าสุดท้ายจะตกชั้นเป็นทีมที่ห้าจะเป็นใคร
แต่เราติดตามผลการแข่งขันวานกันก่อนครับ
ต้องชนะสถานเดียวเพื่อ ยื้อชีวิตต่อในการอยู่รอดเพื่อลุ้นในเกมสุดท้าย
และเริ่มเกมไม่ถึงสองนาทีครับ
แต่ว่ากำหนดครึ่งแรก สาม นาทีเจ้าบ้านราชนาวีตีเสมอครับจากลูกฟรีคิกที่วิกเตอร์จูเนียร์เปิดเข้ามา
คิมฮยุนอิวครับก้มหลบทำให้นนท์ม่วงงามในเสียจังหวะ ตัดบอลพลาดครับแล้วก็เสียประตูไป
นาทีที่ห้าสิบแปด ต้องให้เครดิตคนจ่ายเลยครับ
ย้อนตบกลับเข้ามา เทโรก็ไม่ยอมง่ายๆครับ
มาได้จุดโทษ นาที เจ็ดสิบสอง และคนรับหน้าที่ก็คือ มาร์กอส วินิซิอุสครับ
สองต่อสอง และช่วงท้ายเกมนั่นแหละครับ คือเกมก็ทำท่าว่า จะออกเสมอได้
แต่ว่านาทีที่ แปดสิบสี่ ครับ มันมีสกอร์เพิ่มครับ
จากชนธวัฒน์ศรีศุกร์นาทีที่ แปดสิบสี่ แล้วก็ แปดสิบหก
นะครับสองประตูเนี่ยครับโอ้ยิงเด็ดขาดคนเดียวทั้งสองลูกเลยครับ
ทำให้ราชนาวีชนะ สี่ต่อสอง แม้ว่าจะโดนใบแดงแล้วนะครับ
ออตาร่านี่โดนใบแดงแต่ว่าไม่มีผลนะครับ ก็ดึงโปลิศเทโรที่มีเพียงสามสิบสามแต้ม
ตกชั้นเป็นทีมที่สี่และเป็นการตกชั้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
หรือว่าในรอบ ยี่สิบสอง ปีดังนั้นนะครับ
ตอนนี้ในไทยลีกไม่เหลือทีมไหนที่เล่นตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับ

ราชบุรีอันดับสิบเอ็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของสุโขทัยอันดับสิบสาม
เกมนี้แม้เจ้าบ้านราชบุรีจะพยายามบุกนะครับ
แต่ว่าไม่สามารถยิงได้ก็จบเสมอไปครับ
แต่ว่าเพียงพอสำหรับราชบุรีครับ
ที่มีเพิ่มเป็นสี่สิบสามคะแนนในการอยู่รอดบนลีก
ส่วนสุโขทัยนั้นต้องไปลุ้นในเกมสุดท้าย

เปิดบ้านเจอกับอุบลยูเอ็มทีครับที่ตกชั้นไปแล้ว ชุดฟ้านะครับเจ้าบ้านลุยขึ้นมาจ่ายทะลุครับ
เริ่มเกมไปห้านาทีแล้วดูสิครับประตูของอุบลออกมาไกลแบบนี้เสร็จเลยครับ
กระดกข้ามศีรษะโดยดาวิดบาล่าครับ และช่วงครึ่งหลังครับ
แม้ว่าอุบลตกชั้นไปแล้วแต่ก็เล่นเต็มที่แล้วทำสวยด้วยครับจังหวะตีเสมอที่ หกสิบห้า
จากเซยะโคจิมะครับ วิ่งมาชาร์จจ่อๆจบเกมเสมอเฉยเลยครับ
สุดท้ายครับ บี จี จะพบกับนครราชสีมาวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ครับ
ส่วนผลในคู่อื่นๆ พีทีประจวบครับแพ้ให้กับสุพรรณบุรีไปศูนย์ต่อหนึ่งสุพรรณรอดเลยครับสามคะแนนในเกมนี้
แล้วก็ชัยหน้าเสมอกับแบงคอกศูนย์ต่อศูนย์
ส่วนนครราชศรีมาครับก็รอดจากการตกชั้นหลังจากมีแต้มกับทางเชียงรายเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง
เมืองทองครับเจอทางพัทยานำก่อนนะครับถึงสี่ต่อหนึ่งแต่ว่ากลับมาเสมอห้าต่อห้า
แล้วก็ท่าเรือครับ เล่นเกมนะครับนัดการันตีอันดับสามนะครับก็มีโอกาสสูงมากนะครับ
เพราะว่าโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเอาชนะชนบุรีไป ห้าศูนย์ โดย ทาง เกมนี้นะครับ
เกมสุดท้ายนะครับสามทีมไม่ต้องลุ้นนะครับแล้วก็หาทีมตกเนี่ยนะครับหนึ่งทีม